ผมไม่ได้เป็นคนวินิจฉัยว่าใครผิดหรือไม่ผิด
แต่เป็นศาลนะครับที่เป็นคนวินิจฉัยว่าเอมมี่ไม่ผิด
โดยใช้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับ
เน้นว่าคดีนี้เราใช้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์
ในการพิสูจน์ให้ได้ว่า เอมมี่เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัว สามีเลย
ตั้งแต่ตอนที่สามีไปเอายามาจนกระทั่งเอามาเก็บไว้
เอมมี่ไม่มีส่วนรู้เห็นโดยใช้หลักฐานที่เป็นทางวิทยาศาสตร์
สามารถตอบตรงนี้ได้จนศาลท่านนะครับเห็นว่าเอมมี่เนี่ยไม่ได้กระทำผิดจริง

เรื่องของการขายสำนวน ขายสำนวนของของ ตัวพนักงานสอบสวน
เป็นสำนวนเลยที่ที่
พนักงานสอบสวนถ่ายให้

ขายให้กับ จำเลยนะครับ ผมไม่ต้องระบุชื่อนะ
เอาเป็นว่าขายให้กับทีมของจำเลยแล้วกัน
ก็ส่วนมากเป็นพวกตำรวจระดับแค่ร้อยตำรวจ
เอาเป็นว่าคือระดับนี้ทั้งนั้นไม่มีพวกไม่มีสูงกว่าร้อยตำรวจเอก
บางเรื่องที่ผมพูดไม่ได้นะแต่ว่ามันมีลักษณะคือเป็นเรื่องสำคัญด้วย
แล้วก็เป็นหลักฐานที่ทำให้ศาลเนี่ยยกยกเลย
ไม่ใช่เขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในการในการวิ่งล้มคดี
แต่เขารู้เห็นการกระทำความผิดของกระบวนการเหล่านี้
ก็คือเขาเห็นเหตุการณ์แล้วก็พวกนี้ก็คือนะครับมาจ้างให้เขาหยุดไม่ให้เปิดเผยไม่ให้เปิดโปรง
เจ้าที่คนไหนเคยรับเงินจากผมหรือแม่เอมมี่เนี่ยออกมายืนยันเลยนะครับ
ถ้าเกิดเรามีหลักฐานชัดตายแน่นอนนะแต่มันไม่มีครับ
ไม่เคยมีการโอนเงินให้ใครทั้งสิ้นนะครับตำรวจ
ตำรวจคนไหนกล้าหรอกครับไม่มีความหนักใจเลยนะครับ
ถ้าเกิดผลออกมาแล้วมันไม่มีการที่ตำรวจไปทุจริตต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ

ทางตำรวจที่เสียหายทางอายการที่เสียหาย
ก็คงจะต้องมีการเอาเรื่องเอาราวเขาแล้วแหละนะครับ
เพราะว่าออกมาทำให้สังคมเคลือบแคงสงสัย

วันนี้ถามตรงกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์
คุณจอมขวัญขออนุญาตลาทั้งสัปดาห์นะฮะ
เดี๋ยววันจันทร์หน้ากลับมาพบกับคุณผู้ชมนะครับ
สัปดาห์นี้ก็อยู่กับผมภาคภูมินะครับ

แต่ว่าประเด็นร้อนที่ทิ้งเอาไว้เนี่ย
ก็พร้อมกับแขกรับเชิญในรายการนะครับ
ทำให้ผมอุ่นใจขึ้นมากเลยนะฮะ

ท่านรองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดีอายการสูงสุด
วันนี้อยู่กับเราที่นี่นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ

ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ

ขออนุญาตแนะนำอาจารย์ก่อนเลย

ความจริงแล้วเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบหก กันยา หกสิบ

ถูกจับแจ้งข้อหา
ค้าแล้วก็เสพยาเสพติดทั้งคู่

สิงหาคมที่ผ่านมาสารชั้นต้นพิพากษานะครับ
ท่านผู้ชมครับท่านอาจารย์นะครับ
นายปุญญวัฒน์ หิรันเตชะแฟนนุ่มของเอมี่อามาเรียนะฮะ
สารสั่งจำคุกนะครับฐานค้าแล้วก็เสพยาเสพติด
แต่ว่าสารภาพเนี่ยแต่รวมแล้วโทษจำคุกก็หนักอยู่นะฮะ
หลายปีด้วยกันนะครับแต่ว่าเอมี่อามาเรียเนี่ย
สารท่านยกฟ้องเรื่องของการค้ายาเสพติดเหลือแต่เสพ
แล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมาตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของอุทธรณ์
ระหว่างพิจารณาอุทธรณ์ พิจารณาอุทธรณ์แต่ว่าทาง
จำเลยทั้งคู่เนี่ยจำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สองเนี่ย
อันนี้ทนายความเขาบอกว่าคงจะไม่อุทธรณ์เพราะว่าก็
พอใจกับคำพิพากษาที่ออกมานายปุญญวัฒน์เนี่ยนะฮะ
จำเลยที่หนึ่งนะครับแฟนนุ่มของเอมี่อามาเรียนะฮะ
สารพิพากษาให้จำคุกทั้งหมดนะฮะยี่สิบห้าปีสี่เดือนสิบห้าวัน
ปรับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับอันนี้ลดโทษละลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
จากจำคุกตลอดชีวิต ส่วนเอมี่นะฮะ จำคุก หก เดือนปรับ
แต่ว่าสารภาพก็จำคุกสามเดือนปรับห้าพันแต่ให้รอการลงโทษไว้สองปี
ครับทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือว่า มีคนไปยื่นเรื่องร้องเรียนต่อ
ตำรวจนครบานผู้บัญชาการตำรวจนครบานครับ
บุคคลคนนั้นก็อย่างที่ทราบดีคุณอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ครับ
บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีขบวนการในการช่วยเหลือวิ่งเต้นคดีให้กับเอมี่อามาเรีย

แล้วล่าสุดนะฮะพลตำรวจโทชานเทพเสสเวท
ซึ่งตอนนี้ท่านเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแล้ว
ท่านบอกว่าคงต้องส่งต่อให้พบชนท่านใหม่
เพราะจากการตรวจสอบพบข้อบกพร่องของตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่ ห้าถึงหก นาย
เป็นชุดจับกลุ่มครับจับกลุ่มเอมี่กับแฟนนุ่มเนี่ย
พนักงานสอบสวนด้วยซึ่งมีหลายระดับ
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้

เอมี่ที่ถูกกล่าวหาว่า
หลุดคดีค้ายาเพราะมีการช่วยเหลือวิ่งเต้นคดีเนี่ย อาจารย์ คือก็เลยต้อง เชิญอาจารย์มาเพื่อจะคุยกันว่าเออแล้วมันจะไปยังไงต่อเนี่ยคดีนี้ ครับ คือ อย่างนี้คืออย่างนี้อ่า
มันมันมันต้องแยกเป็นสองส่วนนะส่วนของเอมมี่ก็ว่ากันไปนะส่วนของเอมมี่เนี่ยก็รอดูว่าท่านอัยการศาลสูงจะสั่งอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์
ซึ่งบางทีปกติเราอุทธรณ์ภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่ศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษา

ตัวร่างเขาไม่อ่านตัวจริงนะครับ
อ่านเสร็จแล้ว ถึงจะพิมพ์ตัวจริงประการที่หนึ่ง

ประการที่สองก็จะเป็นเรื่องของอายการต้องตรวจอายการศาลสูงเขาต้องตรวจสำนวน
แล้วเขาจะอุทธรณ์ไหมถ้าเขาอุทธรณ์ไม่ทันเขาก็ขยายเวลา
หรือถ้าเขาไม่อุทธรณ์นะครับแล้วต้องส่งไปให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ว่าจะเห็นด้วยกับคำสั่งของอายการสารสูงที่จะไม่อุทธรณ์ไหม

แต่ถ้าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านไม่เห็นด้วย
แย้งความเห็นของแย้งคำสั่งของอายการศาลสูง
ก็จะส่งกลับมาที่สำนักงานชี้ขาดคดีอายการสูงสุด
เพื่อให้อายการสูงสุดตัดสินใจว่าจะอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์

ใครเป็นคนขอขยายฮะ

ถ้าเราคือกระบวนการในการเสนอเนี่ย
มันต้องหนึ่งต้องเอาคัดเอกสารมาทั้งหมด
นะครับแล้วมาดูดูคำให้การเราจะไม่มีอยู่ต้องคัดจากศาล
แล้วดูเสร็จก็จะมีความเห็นว่าอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์

แต่ถ้าไม่อุทธรณ์ต้องส่งให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเห็นด้วยก็จบ
แต่ท่านบอกไม่เห็นด้วยแย้งว่าควรอุทธรณ์

อายการผู้ที่เป็นผู้ฟ้องคดีนี้ฟ้องแฟนนุ่มกับเอมี่เนี่ยถ้าไม่

คนนี้ไม่มีสิทธิ์คิดจะอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์

ไม่ใช่ครับต้องอายการอีกชุดหนึ่งครับ

อันนี้เขาอายการฝ่ายคดียาเสพติด

ใช่เขาฟ้องแล้วเขาว่าความเขาอยู่ในศาลชั้นต้น
แต่คดีถ้าจะขึ้นสู่สารอุทธรณ์หรือสารดีกาเนี่ย
เป็นหน้าที่ของอายการสำนักงานคดีสารสูง
อ๋อต้องส่งไปอีกชุดหนึ่ง ส่งไปให้อายการอีกชุดหนึ่งดู
เพราะฉะนั้นชุดนี้คุณจะมาตัดสินใจว่าเราไม่อุทธรณ์แล้วไม่ได้
นี้แค่มีความเห็นว่าควรหรือไม่ควร
แต่การตัดสินใจอยู่อยู่ที่อายการศาลสูง
ปกติอายการสารสูงจะเป็นอายการ

พวกนี้จะมีความรอบครอบ
มีความเชี่ยวชาญก็จะนั่งดูกับเขา
ถ้าเขาเห็นว่าควรอุทธรณ์

อย่างพบตรท่านดูเสร็จแล้วถ้าท่านเห็นด้วย

หมายความว่าท่านแย้งว่าควรอุทธรณ์ก็ส่ง
ที่สำนักงานชี้ขาดของผมนี่แหละ

ผมก็ตรวจสำนวนแล้วก็ทำความเห็นเสนอ
ให้ท่านอายการสุดเป็นผู้พิจารณา

อันนี้คือกรณีการอุทธรณ์คำพิพากษาของสารชั้นต้น

นายปุญญวัตรหิรันเตชะ

ส่วนเอมี่ที่ฟ้องมาว่า ทั้งค้าทั้งเสพเนี่ย อ่าเสพ อย่างเดียว

ตามคำพิพากษาที่ท่านลงมานะฮะ
สารชั้นต้นนะครับสารท่านพิเคราะห์
เบิกความแล้วก็พยานหลักฐานแล้ว

จำเลยที่สองเนี่ยสารท่านบอกว่า
มีปัญหาต้องวินิจฉัยว่าจำเลยที่สอง
มียาเสพติดไว้ในครอบครอง

และการนำสืบของโจทย์ยังรับฟังไม่ได้

เป็นผู้ติดต่อซื้อยาเสพติด
จากผู้ค้ามาจำหน่ายด้วยตัวเองตั้งแต่แรก

แม้จะพบว่าจำเลยกำลังเสพยาเสพติด

ก็ตาม พยานหลักฐานโจทย์

ของกลางได้ในบ้านเกิดเหตุ

ตามคำพิพากษา ศาลก็บอกว่าโจทย์ยัง
นำสืบไม่ได้ว่าโจทย์ก็คือ

เบิกความไม่ได้ว่าฟังไม่ได้ว่า
ร่วมกันครอบครองเพื่อจำหน่าย

ซึ่งอาจารย์ขออนุญาตซึ่งพนักงานอายการ

พนักงานสอบสวนทีนี้แต่ว่า
พยานที่จะต้องมาเบิกความในศาล

เพราะเมื่อกี้ตอนต้นรายการผมฟังเนี่ย
ท่านทนายสิทธาท่านบอกว่าอะไรนะ

พยานหลักฐานวิทยาศาสตร์แต่ที่คำพิพากษาเนี่ยไม่ได้พูดถึงหลักฐานวิทยาศาสตร์
เพียงแต่บอกว่าโจทย์นำสืบไม่ได้
นำสืบไม่ได้คือหนึ่งอายการสืบละเอียดไหมโอเคนะครับ
อันที่สองพยานเบิกความครบไหมหรือพยานกลับคำให้การหรือเปลี่ยนแปลงคำให้การไหม
อันนี้เราไม่เห็นสำนวนนะเราไม่เห็นสำนวนแต่พูดให้ฟังว่าถ้าสารวินิจฉัยอย่างนี้
ซึ่งปกติถ้าอายการเขาฟ้องเนี่ยเขาก็ต้องมีพยานหลักฐานน่าเชื่อว่า
ถ้าไม่น่าเชื่อว่าครอบครองเพื่อจำหน่ายเขาก็ไม่ฟ้องถูกไหมล่ะ
แต่พอเขาฟ้องแล้วนั่นคือกระบวนการของการฟ้อง
แต่กระบวนการอีกกระบวนการคือกระบวนการของการนำพยานเข้าสืบ
พยานเบิกความอย่างไรพบเอมมี่อยู่ตรงไหนยาเสพติดวางไว้ยังไง
ชั้นจับกลุ่มมีเครื่องชั่งเครื่องวัดมีถุงปะตงปะติกอะไรมั่งไหม
แล้วพนักงานสอบสวนเองเนี่ยถ้าจะสอบอย่างนี้นะพูดในทางทฤษฎี
พนักงานสอบสวน ก็จะต้องสอบ ไม่ใช่สอบแค่ตอนจับ
วันนี้เรามีปัญหาเรื่องการสอบสวนผมสอนสถาบันส่งเสริมงานสอบสวน
น้องพนักงานสอบสวนเข้าใจหมดแล้วตอนนี้เราสอบแค่
ถ้าเห็นเขาแทงก็สอบแค่แทงแต่ไอ้ก่อนแทงน่ะไม่เคยสอบ
อย่างเคสของเอมี่เนี่ย ก็เห็นแค่มียาเสพติด
ย้อนไปสิบเก้ากันยายนหกสิบเปิดประตูพลัวเข้าไปในห้อง เอาแค่นั้นเขาสอบมาแค่นี้ไง
เอมี่เสพอยู่ อ่าแต่ถ้าสอบก่อนหน้านี้ได้ไหมเอมี่
มาบ้านนี้กี่วันวันละกี่อยู่กี่นานไหมอะไรไหม
โทรศัพท์ติดต่อกันอะไรยัง ไงไหมที่ แฟนบอกว่าไปซื้อคนเดียว อ่า ใช่ อ่า
มันต้องสอบละเอียดไหมอันนี้นะ ต้องต้องต้องต้องต้องเรียนคุณภาคภูมิก่อนนะนี่ผมพูดในทฤษฎีนะ
โดยหลักทั่ว โดยหลักทั่วไปในคดีผมไม่เห็นไม่ได้ว่าใครทั้งสิ้น
เอมมี่เคยเกี่ยวเอมมี่เคยมาเอมมี่เคยค้างเอมมี่เคยอยู่
แล้วมีของอยู่ในนี้มันจะรู้ไหมว่าทำอะไร
แล้วถ้าปริมาณมันมากเกินไปมันมากเกินที่จะเสพหรือเปล่า
เวลาพวกผมฟ้องคดีหรือชี้ขาดให้ฟ้องคดี
ท่านอายการสุดก็มองอย่างนี้มองอย่างนี้ว่ามันมากเกินเกินไปไหมอย่าง
อย่างเวลาเราจับยาเสพติดได้นะตำรวจจับได้
มันบอกมีอยู่ในกระเป๋ายี่สิบเมตร
แล้วเขาบอกว่าไงเขาเก็บไว้เสพแหมยี่สิบเม็ดเนี่ยเม็ดละเท่าไหร่ละ
เม็ดละสามร้อย เท่าไหร่

ซื้อมาเสพเม็ดละสามร้อยแต่ตัวเองเนี่ยขี่จักรยานมอเตอร์ไซค์โสมๆเงี้ย

ยี่สิบเมตร เออไอ้นี่มันลักมาขายหรือเปล่าเนี่ย
เราก็ต้องดูในเหตุและ ผลครับ
ตรงนี้เราไม่รู้ว่าคดีนี้เขาสืบอย่างไร
แต่ถ้าให้ครบอาจจะต้องสืบต่อไปว่า
แฟนของเอมมี่เนี่ยปุณวัฒน์เนี่ยเคยทำอะไรที่ไหน
เคยมีการติดตามก่อนจับไหม
แล้วถ้าอายการเขาจะอุทธรณ์เขาต้องไปไล่ใหม่หมดนี้เหรอ?

แล้วมันไม่ ออกมาเหมือนเดิมเหรออาจารย์มันมันมันยังมีได้

ในบันทึกจับกลุ่มมันมีรายละเอียด

นี่เขาปฏิเสธตั้งแต่ต้นว่าเขารับแค่เสพอย่างเดียว
ไม่ ถ้าถ้าจำฉันจับกลุ่มเขารับไม่ใช่เหรอ เขาไม่รับเรื่องค้า

เอาล่ะมันก็ต้องดูล่ะเอาแต่ปฏิเสธหรืออะไรก็ตามใจ

นี่อาจารย์จำเลยที่หนึ่ง

จำเลยที่สองให้การรับสารภาพ
เฉพาะข้อหาเสพยาเสพติดเท่านั้น
โดยให้การปฏิเสธข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครอง

ปกติคำให้การชั้นจับกลุ่มเนี่ย
รับสารภาพรับฟังเพื่อการลงโทษไม่ได้
ต้องฟังประกอบกับพยานหลักฐานอื่น
คำถามตรงนี้ไงบันทึกจับกลุ่มมันเขียนครบไหม

แผนที่เกิดเหตุเขียนอย่างไร
ซึ่งซึ่งถ้าอายการซึ่งโดยปกติผมเรียนอย่างนี้เอาสบาย
ท่านผู้ชมต้องอธิบายให้ท่านผู้ชมเข้าใจด้วยนะครับว่า
ที่เรากำลังพูดกันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะมานั่งไล่บี้
ตอนนี้เขาบวชชีอยู่แล้วแต่กำลังพูดถึงขบวนการทั้งหมด
ตามที่มันเป็นคดีขึ้นมาระหว่างที่คุณอาชิริยะไปร้องว่ามันมีขบวนการวิ่งเต้นช่วยเหลือคดี

อาจารย์ไล่ให้ฟังเนี่ยนั่นหมายความว่าชั้นอายการแล้วไล่ลงมาตั้งแต่พนักงานสอบสวนถึงชุดจับกุมเนี่ย สอบสวน
พนักงานสวนก็ต้องสอบโดยละเอียดโดยหลักการมานะ

คุณอัจฉริยะบอกว่ามีทนายเข้ามาอะไรพวกนี้
ทนายเขาคือทนายเนี่ยเขาได้สิทธิ์อยู่อันหนึ่งนะ
เวลาจะสอบผู้ต้องหาทนายมีสิทธิ์จะนั่งฟังอยู่ด้วย

เพราะเรากำลังจะเข้าถึงเรื่องของทนายความ
ครับเนี่ยตรงนี้ก็สำคัญนะครับคดีนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
พักกันครู่เดียวครับช่วงหน้ามาต่อครับ
ตลอดระยะเวลาหลายเดือน ผมผมกลั่นแกล้งไงผมต้องรับผิดชอบไง ถ้าเกิดไม่จริงผมต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว คนอย่างผมทำอะไรผมรับผิดชอบผมลูกผู้ชายพออยู่แล้วทำทุกเรื่องผมรับผิดชอบหมดนะครับ ตอนนี้หลายฝ่ายกำลังมองว่ามันเป็นปัญหาระหว่างของคุณอัจฉริยะกับทนายคนนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับผมทำเพื่อความถูกต้อง
การที่เรานะครับเราไม่ทำเรื่องยาเสพติด
ยาเสพติดนี่เป็นเรื่องของบ่อนทำลายชาติอยู่แล้วทุกคนต้องรู้
ดังนั้นเนี่ยถ้าคนที่ทำผิดกฎหมาย

อย่างนั้นคนมีเงินวิ่งเต้นก็ไม่ต้องรับโทษตามกฎหมายถูกไหม
คดียาเสพติดเนี่ยเป็นคดีที่ถือว่าบ่อนทำลายชาติ
คนที่รับเงินคดียาเสพติดแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่ทำลายชาติบ้านเมือง

ไม่ได้เกี่ยวเรื่องส่วนตัวนะครับอันนี้บอกเลย
ผมไม่เคยมีเรื่องส่วนตัวนะครับอันนี้พูดตรงเลยว่าทุกอย่างเราทำตามพยานหลักฐาน
มีการช่วยเหลือผู้ต้องหาคือคนที่หนึ่งนะครับ
โดยมีการจ้างตำรวจมาทำเรื่องร้อยทับสอง

ระดับสองคือจะให้ลดโทษ เป็นการรับประกันล่วงหน้าว่าถ้าคุณรับสารภาพคนเดียวนะครับ
ก็จะได้ร้อยทับสองหลักฐานเรามีชัดเจนนะครับ
เรามีทั้ง ผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ที่เคยเป็นทนายความ
เพราะคดีนี้มีการเลิกจ้างทนายความหลายคนนะครับ
ซึ่งสำนวนการสอบสวนเนี่ยนะครับ ทนายความคนแรกเนี่ยนะครับคนที่สองเนี่ยเขาจะเห็นทั้งหมด นะครับ
เมื่อเวลาไปเบิกความก็จะเห็นเลยว่าคนที่มาเบิกความก็มีการเลือกคนมาโดยเฉพาะ
สิ่งที่น่าแปลกใจคือพนักงานสอบสวนทำไมถึงไม่ได้ขึ้นเบิกความในศาล
เจ้าที่คนไหนเคยรับเงินจากผมหรือแม่เอมมี่เนี่ยออกมายืนยันเลยนะครับ
ถ้าเกิดเรามีหลักฐานชัดๆตายแน่นอนนะแต่มันไม่มีครับไม่เคยมีการโอนเงินให้ใครทั้งสิ้นนะครับ
ตำรวจตำรวจเนี่ยที่ทำคดีนี้แม้แต่ตอนก่อนที่เรื่องจะเกิดนะครับ
ตอนที่กำลังสู้คดีอยู่เขายังไม่อยากคุยกับผมเลยนะครับ
เพราะว่าคดีนี้อย่าลืมว่าเป็นคดีดารานะครับที่ถูกจับได้เป็นคดีที่สำคัญ
แล้วสื่อเนี่ยต้องให้ความสนใจอยู่แล้วไม่มีตำรวจคนไหนกล้าหรอกครับ
ไม่มีความหนักใจเลยนะครับก็ถ้าเกิดว่าคนร้องเรียนมั่นใจตัวเองมีหลักฐานสำคัญจริง
ถ้าเกิดผลออกมาแล้วมันไม่มีการที่ตำรวจไปทุจริตต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ
ก็อยากจะเรียกร้องนะครับทางตำรวจที่เสียหายทางอายการที่เสียหายนะครับ
ก็คงจะต้องมีการเอาเรื่องเอาราวเขาแล้วแหละนะครับ
เพราะว่าออกมาทำให้สังคมเนี่ยนะครับเคลือบแคลงสงสัยในกระบวนการยุติธรรมนะครับ
ว่าถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงขึ้นมาเสียหายไปแล้ว
แล้ววันนี้คนอาจจะถามว่าแล้วแล้วผมไม่ได้ร้องเรียนผมผมมาทำไมนะครับ
ผมเป็นทนายของเอมมี่นะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับ
ถ้าเกิดว่ามีการวิ่งเต้นคดีมันก็ต้องมากระทบกับคดีของเอมมี่และผมซึ่งเป็นทนายความนะครับ
วันนี้เราจึงนำพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยมาให้กับทางบชนนะครับได้ตรวจสอบเลยไม่ต้องไปคัดเลยนะครับ
แล้วหลักฐานตรงนี้รับรองสำเนาถูกต้องทุกแผ่นโดยสารสถิตยุติธรรมนะครับ
ก็ขอให้สังคมตัดสินเองแล้วกันครับว่าที่เขาออกมาเนี่ยต้องการอะไรกันแน่นะครับ
ผมไม่อยากจะไปวิจารณ์หรอกว่าเขามีปัญหาส่วนตัวอะไรกับผมหรือเปล่านะครับ
ให้ให้สังคมตัดสินกันเองดีกว่าว่าการกระทำของคนนี้ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
คุณผู้ชมครับคู่นี้เนี่ยเขาช่วยเหลือหมวดจรูนกันอยู่นะฮะหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
แต่ตอนนี้มีกรณีปัญหากันจากคดีของเอมี่อามาเรีย
ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเป็นทนายความให้กับเอมี่อามาเรียนะฮะ
จนสามารถสู้คดีแล้วก็หลุดพ้นข้อหาค้ายาเหลือแต่เสพ
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ไม่ได้เป็นทนายความแต่ว่าเคลื่อนไหวช่วยเหลือ
ผู้ที่ตกเป็นเหยื่ออาจยากรรมมีปัญหาด้านคดีความออกมาตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้นะครับ
คุยกันต่อครับอาจารย์ครับเขายังไงกันไม่รู้คู่นี้เบื้องหน้าเบื้องลึกเบื้องหลังไม่รู้ล่ะ
แต่เอาเป็นว่าเขามีกรณีปัญหานี้กันอยู่คดีนี้
ครับก็เขาก็คุณอัจฉริยะก็ร้องก็ร้องตำรวจ
ไปร้องที่ บ ชน เลยผบ ชนร้อง อัยการ ด้วยอืม ครับ ร้อง อัยการด้วยร้องร้องที่อัยการด้วยไป พบท่านท่านทิบดีคดียาเสพติด
แล้วก็เท่าที่ทราบเนี่ยบอกพรุ่งนี้ท่านจะไปพบอีกจะเอาหลักฐานอะไรไปให้อธิบดีคดียาเสพติดเนี่ยสำนักงานคดียาเสพ ติดดูต่อ ก็

ตอนที่เอมี่อามาเรียหลุดคดีตอนสารชั้นต้นเนี่ยนะคดีค้ายาเสพติดเนี่ย
คุณอัจฉริยะออกมาบอกว่าไปร้องเรียนเลยนะที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ พร้อมกับหลักฐานบอกว่ามีหลักฐานด้วยในการ ช่วยเหลือวิ่งเต้น ทางคดี อา อืมอืม อืม
บอกว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับข้อสงสัยในการต่อสู้ทางคดีของนางสาวเอมี่อามาเรียว่ามีผู้ว่าจ้างใช้เงินในกระบวนการต่อสู้คดีสิบห้าล้านบาท
ในการเข้าถึงข้อมูลทางคดีตั้งแต่ใบบันทึกจับกลุ่มสำนวนคดีจัดหาพยานเท็จ ขึ้นให้การต่อศาลโดยมีตำรวจเกี่ยวข้องตั้งแต่ชุดจับกลุ่มชุดสอบสวนไปจนถึงอัยการรวมทั้งหมดสิบเจ็ดคน
หลังจากนั้นไม่นาน พลตำรวจโทชานเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในขณะนั้น ตอนนี้เปลี่ยนคนละ ท่านส่งไม้ต่อแล้ว ครับ ครับ
บอกว่าพบข้อบกพร่องจริง พบข้อบกพร่องของตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่ ห้าถึงหก นาย เป็นชุดจับกลุ่มกับพนักงานสอบสวนมีหลายระดับด้วยครับ
รวมถึงพบเจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมระดับสูงรวมอยู่ด้วยแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
ผมไปไล่ดูเนี่ยรู้สึกว่าคดีนี้ปปศเขาไม่ได้จับนะ
ไม่ใช่ ท้องที่ท้องที่จับครับ เป็น
ท้องที่จับ ทีนี้อาจารย์มองยังไงอาจารย์มองยังไง
ก็คือถ้าปปสจับเนี่ยมัน มันจะมีรายละเอียดมากกว่านี้ เขาจะสอบละเอียดจิ๊บเลยทีนี้สายไหมนี่ผมไม่รู้ว่าเขาสอบยังไง
แต่คุณอาชญาก็ร้องเรียนไปที่อายการด้วยกล่าวหาว่าอายการคนหนึ่งน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
ก็อาจจะเป็นหมายที่ท่านผู้บชนท่านพูดถึงการระดับสูง
นะครับเอาล่ะตรงนั้นเราก็ไม่รู้เป็นใครก็ปล่อยให้เขาสอบไป
แต่ผมเพียงแต่ว่าผมรับประกันได้ว่า ถ้าอัยการผิดโดนหนัก โดนหนักนะ
ทนายผิด ทนายผิดก็ตอนนี้เขาร้องที่สภาทนายอยู่เท่าที่ทราบนี่เห็นมีการมีทนายสิทธิ์

อย่างที่ผมบอกว่าขั้นตอนแรกที่ทนายสิทธาเขาพูดถึงเรื่องพยานหลักฐานวิทยาศาสตร์
แล้วสารบอกว่าไม่ใช่สารบอกว่าพยานโจทย์นำสืบไม่ถึง
ทีนี้ข้อบกพร่องอย่างที่ว่าเนี่ยอย่างที่ท่านพบชนพูด
ผมเข้าใจว่ากระบวนการการสอบสวน
แต่คุณอัชริยะเขาบอกว่ามันมีเอกสารอะไรบางอย่าง
ที่อายการเอาเข้าสำนวนหรือดึงออกจากสำนวนอันนั้นผมก็ไม่ทราบนะครับ
แล้วทีนี้คำถามก็คือว่า มัน บางคนสงสัยว่าทำได้ไหมอะ เออเนี่ยผมจะถาม
พอดี ถ้าผมจะถามถ้าผมจะสงสัยนะพอฟังเรื่องนี้นะ
เมื่อก่อนเราก็เคยได้ยินเอาวิ่งเต้นคดีซื้อคดีเป่าคดี
แต่นี่คดีมันใหญ่มากนะมันทำกันได้เหรออาจารย์
คือเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันทั้งผู้เสียหายและผู้ต้องหาเนี่ย
เมื่อมีปัญหาด้านคดีความก็วิ่งเต้นหมดแหละนะ
แต่ผมบอกแล้วไงถ้าวิ่งเต้นแล้วติดปลายนวมเข้าไปเนี่ยทุจริตนะ
แต่บางคนวิ่งเต้นร้องขอความเป็นธรรม
เราเห็นไหมแม่ถูกดูเปรี้ยวก็แล้วกันดูเปรี้ยวแม่ก็ไม่ยอมวิ่งเต้น
ตำรวจให้สอบนู่นสอบนี่ยื่นนู่นยื่นนี่อันนี้เราก็เห็นอยู่บางส่วน
ใช่ไหมหรือแม้แต่ทนายรณรงค์พาไปหาพยานหลักฐานให้
เราก็พูดได้ว่าวิ่งเต้นแต่ถ้าคุณเสียเงินด้วยเพราะการวิ่งเต้นมันทุจริต
ถ้าล้มคดีก็ทุจริตหนักกว่าเดิม
มันต้องแยกระหว่างวิ่งไปร้องขอความเป็นธรรมกับใช้เงินวิ่งเพื่อ
ล้มคดี แต่ร้องขอความเป็นธรรมใช้เงินก็ทุจริตนะ ล้มคดี
ไม่ได้นะให้การปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้เอาอย่างนี้ก่อน
แล้วผมก็เคยบอกแล้วว่าผมยอมรับว่ามันมีมันก็มีแต่ไม่ใช่ทั้งหมด
ใครจะไปบอกรับแทนอื่นว่าพวกผมดีหมดผมก็ไม่กล้าหรอก
มันก็ต้องมีแหละคนไม่ดีเพราะว่าในอดีตตัวอย่างมันมี
แล้วอายการเขาก็ไล่ออกแล้วฟ้องคดีติดคุกแล้วก็มี
อันนี้อันหนึ่งนะครับแต่ส่วนใหญ่มันยังใช้ได้อยู่ดีอยู่นะครับ
ทีนี้ถามว่าวิ่งอย่างนี้วิ่งได้ไหมไอ้วิ่งตั้งแต่ชั้นสอบสวนได้

นั่นแหละ เมื่อก่อนมีหนักกว่านี้อีกเมื่อก่อนมีขนาดเปลี่ยนสำนวนกันเลย
เห็นไหมจับจับสถานบริการจับสถานบริการผู้จัดการจะต้องโดนจับ
ก็เล่นเปลี่ยนตัวกันตรงนั้นเลยเปลี่ยนจากผู้จัดการเอาพานลงเป็นผู้จัดการเลยแหละก็มี
ฟ้องคดีที่นครปฐมคดีศาลแขวงเปลี่ยนตัวผู้ต้องหาเอาสามล้อมาเล่นเล่นเล่นเล่น
ป๊อกเด้งแทนอาเซียไอ้พวกนี้ก็มันก็มีเห็นไหม
คือกระบวนการผมบอกว่าทุกกระบวนการอันนี้ไม่ปฏิเสธ
คดีนี้ถึงสารชั้นต้นแล้วนะ สารชั้นต้นก็ไม่เป็นไรอันนี้ศาลชั้นต้นก็เหมือนกัน
ทีนี้เขากำลังอัจฉริยะก็พูดถึงว่าตำรวจที่ไปเบิกความจะไปเบิกความเรื่องร้อยทับสอง
ถ้าเบิกความเรื่องร้อยทับสองเนี่ย ร้อยทับสองคือมันพระราชบัญญัติยาเสพติด ร้อยทับสองคืออะไรอาจารย์
ยาเสพติดให้โทษมาตราหนึ่งร้อยทับสองเขาบอกว่าถ้าผู้ต้องหาให้การเป็นประโยชน์
ให้การเป็นประโยชน์ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่ฝ่ายสืบสวนอะไรพวกนี้
แล้วส่วนมากจะจับได้อีก คนเนี้ยคนที่ให้ข้อมูลเนี่ยผู้ต้องหาจะได้รับการลดโทษเป็นพิเศษ
แต่เรื่องนี้ไม่น่าจะใช่ผมอาจจะไม่เห็นเห็นต่างกับท่านอัจฉริยะนิดหนึ่ง
เพราะอันนี้เขาลงห้าสิบปีใช่ไหมตลอดชีวิตแล้วเหลือยี่สิบห้าปี
ทีนี้ร้อยทับสองหมายความว่าถ้าตำรวจมาจับผมแล้วผมเป็นผู้ค้ายา
ที่นี่แล้วตำรวจเองเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนว่าคุณภาคภูมิเกี่ยวข้อง
ไอ้อย่างนี้ผมได้รับประโยชน์จากร้อยทับสอง

แต่ถ้าผมบอกไปปั๊บตำรวจก็บอกว่ารู้แล้ว

ผมจะไม่ได้รับการรับประโยชน์จากร้อยทับสอง
แต่ในคดีนี้เนี่ยผมเข้าใจว่า
เข้าใจว่าที่ไอ้เบิกความร้อยทับสองนี่มันจะเป็นเกี่ยวกับว่า

แฟนเอมมี่คนเดียวที่เป็นคนค้า

สมมุติว่าผมผมไปจับนายแดงมา

มีตำรวจคนหนึ่งมาเบิกความว่า

อาจารย์แล้วอันนี้ มองแล้วอาจารย์มองแล้วมันรู้สึกอะไรบ้างไหมล่ะ
มันแปลงไม่รู้ว่ามันยังไงหรืออะไรยังไง
ผมไม่เห็นบันทึกจับกลุ่มนะไม่เห็นบันทึกจับกลุ่ม
ถ้าเราต้องไล่เนี่ยเรามีบันทึกจับกลุ่มเราไล่ได้เราไล่
ตอนเขาไปจับกลุ่มเนี่ยเขาพบอะไรเขาเขียนอะไรเขาเขียนยังไง
แล้วดูแผนที่เกิดเหตุซึ่งซึ่งในแผนที่เกิดเหตุเนี่ยเขาต้องบอกนะ
สภาพห้องนี้เป็นยังไงแล้วปกติตำรวจมืออาชีพเลยนะ
ที่สอบสวนพวกจับกลุ่มนี้ถ่ายภาพหมด
คือถ้าผมจะถามมันก็ไม่รู้มันจะเหมือนชี้ช่องให้โจรหรือเปล่านะ
คือถ้าผมผิดผมจะสู้คดีจะซื้อคดีผมต้องไปซื้อที่ใคร

แต่เหมือนกับไม่หรอก ผมผม ที่ผมเอาไอ้นั่น ใช้เงินสิบห้าล้านเหรอ
จำนวนของผมไม่รู้แต่ที่อัจฉริยะเขาพูดร้อยทับสองเนี่ย
ผมเข้าใจว่าอาจจะมีตำรวจสักคนหนึ่งมาพูดอย่างนี้
เพื่อตัดเอมมี่ออกนึกออกไหม

ก็คือ กันออกปัดออกเลย
ปัดเราเลยแต่ทีนี้เราก็ไม่รู้อีกว่าฉัน
ชั้นจับกลุ่มเอมมี่เขาให้การว่ายังไง
เขาอาจจะให้การรับสารภาพว่ามีไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่าย
แต่มาให้การทีหลังว่าตกใจในขณะที่ตำรวจจับเลยให้การไปอย่างนั้น
กฎหมายเขาเลยเขียนว่าคำให้การชั้นจับกลุ่มรับฟังเพื่อการลงโทษไม่ได้
แต่ฟังประกอบกับเหตุอื่นได้
ทีนี้ถ้าเราจะกันเอมี่ออก
ตอนนี้หมายถึงรายการเราก็จะกันเอมี่ออก
อุทธรณ์ไม่อุทธรณ์เดี๋ยวอายการท่านไปอีกเรื่องหนึ่งนะ
เราจะมาคุยเรื่องถ้าตำรวจเขาออกบอกว่าอ่า

ใครเป็นใครเป็นตัวกลางตัวเชื่อม
ใครเป็นอะไรยังไงอะไรแบบนี้
ก็ฟังที่อัจฉริยะพูดฟังเหมือนทนายเป็นตัวเชื่อม

ช่วงหน้านะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ว่ากันต่อด้วยเรื่องคดีความของ

เราจะไปกล่าวโทษปรักปรำใครนะฮะ
เพียงแต่ว่ามีการตั้งข้อสงสัย

เรื่องตรวจสอบกันไว้นะครับอาจารย์คดีนี้เนี่ย ได้ข่าวว่ามีการเปลี่ยนตัว ครับ
ทนายความกันด้วยนะอาจารย์ อาจารย์ได้ข่าวไหม อืม ได้ข่าวเปลี่ยนว่ามันมีการ
เปลี่ยนกลางคันนะปกติในการเปลี่ยนทนายเขาไม่เปลี่ยนกันหรอก
แต่เรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมีการถอนทนาย จำเลยเนี่ยมีสองคน
จำเลยเอมมี่เนี่ยคุณ เขาเป็นอยู่แล้วใช่ไหม จำเลยที่สอง
จำเลยที่สอง ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเป็นตั้งแต่ต้นเลย
ส่วนคนแรกเนี่ยผมจำชื่อทนายก็ไม่ได้แต่เขาว่ากันว่าคนแรกมีทนายอยู่ก่อนแล้ว
จำเลยที่หนึ่งก็คือปุญญวัฒน์ฮิรันเตชะแฟนหนุ่มของเอมี่
เดิมเขามีทนายอยู่คน เขาแยกทนายคนละคนทั้งคู่ มีอยู่แล้วนะครับ
ละคนคนละคนเขาอาจจะในขณะเริ่มต้นเขาอาจจะเปลี่ยนทิศทางในการต่อสู้
นะครับแต่พอทีหลังเนี่ยผมไม่รู้เพราะอะไรเขาถึงเปลี่ยนปกติกัน
การเปลี่ยนทนายเขาไม่ค่อยทำกันหรอกยกเว้นว่าความเห็นไม่ตรงกัน
ความเห็นระหว่างทนายกับจำเลยนี้ไม่ตรงกันตัวความไม่ตรงกัน
ถ้าไม่ตรงกันทนายทนายก็จะถอนตัวก็จะถอนตัวออกจากการเป็นทนายความ
นะครับ ถ้าไม่ถอนเราเราเลิกได้ไหม จริงๆตัวตัวตัวลูกความเลิกได้
แต่โดยมารยาทแล้วเนี่ยถ้าจะเลิกเนี่ยทนายเขาไม่อยากให้เลิกหรอก
เพราะเสียเครดิตเขาเขาก็จะถอนตัวเองนี่นี่โดยหลักการนะโดยแต่ต้องคุยกันแล้ว
คุยกันแล้ว คุยกันแล้ว คุยกันแล้ว ท่าทางแบบ คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วแหละ ไม่ตรงกัน
ทีนี้บางคนก็บอกพวกนี้มันไปจ้างเลิกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อันนี้นานจะจ้างให้ถอนตัวหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ก็ต้องไปดูกันต่อไปรายละเอียดผมไม่ทราบหรอก นะฮะ ครับ
แต่นี่ว่าทนายคนใหม่ที่เข้าไปเนี่ยคุณอะไรคุณ ถ้าผมดูจากข่าวนะ
วันที่สารมีคำพิพากษาสารชั้นต้นนะ ถ้าส่วนของเอมี่ ครับ
นายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายของเอมี่บอกว่าพอใจกับผลพิพากษา
หากอายการจะยื่นอุทธรณ์ก็ต้องแก้อุทธรณ์ต่อไป ส่วนทนายความของนายปุญญวัฒน์ ครับ
ชื่อว่านายอาคมคงสวัสดิ์บอกว่าพอใจกับผลคำพิพากษา อืม

เกี่ยวกับฟอกเงินเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ย
ชัดครั้งสุดท้ายผมจำได้ว่าคุณอาคมเขา
ไปช่วยทนายตั้มทำอยู่ที่กาญจนบุรีคดีปรีชากับจรูน

สามสิบล้านเขาอยู่ข้างเดียวกับสิทธา

ก็ไม่รู้ดิแต่ว่าเขาเดินอยู่ด้วยกันนะ

มันก็เลยมันก็เลยทำให้คนสงสัยว่า
มันจะจริงไหมเนี่ยที่เอาทนายทีมเดียวกันเข้ามาอะไรเข้ามา
คุณคุณสิทธาอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของปุณวัฒน์โดยตรง
แต่ว่าทนายที่เข้ามาเนี่ยที่เขาบอกกันว่า
เป็นทีมเดียวกับคุณสิทธา
ซึ่งซึ่งผมจำได้เห็นภาพที่ไปสารกาญจนบุรี
อันนี้ก็ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้เท่านั้นเองไม่ได้ว่าอะไร
ก็เป็นเรื่องปกติที่ทนายคนไหนจะเข้าไปก็ได้
อาจารย์ในกระบวนการอย่างนี้
อันนี้ไม่ได้หมายถึงคดีนี้นะคดีทั่วไป
ที่เขาวิ่งกันวิ่งเต้นล้มคดีอะไรกันเนี่ย
ใครเป็นคนวิ่งผมให้ผมผมต้องให้ใครวิ่ง
คือโดยปกติผู้ต้องหาเขาต้องวิ่งเอง
แต่ผู้ต้องหาเนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักอาจจะใช้หนึ่งตีนโลงตีนศาล

ตีลงสารพวกในประกันพวกสมัยก่อนมาเยอะไง

มันอยู่แถวศาลนั่นแหละพวกนี้ตีนลงตีนศาลเขาเรียกพวกนี้
จะไปวิ่งไปคุยที่ผมเคยบอกครับผมก็โดนคุยคุยเสร็จแล้วบอกว่าวิ่งผมแล้ว
ถามผมกินข้าวหรือยังแต่ไปบอกผู้ต้องหาวิ่งแล้ว
ถ้าท่านไม่รู้จักตีโรงตีสารท่านมีเรื่องไปสารเดี๋ยวท่านเจอเองล่ะ

อันที่สองก็คนที่เกี่ยวข้องในกระบวนการ
ทนายก็มีในการวิ่งเต้นทนายก็มี
แม้กระทั่งตำรวจพนักงานสอบสวนแล้วก็มีหมดอะ
อยากให้ช่วยพักพวกคือสังคมไทยมันมีพวก
อันหนึ่งนะมันมีพวกใครมีคดีใครพอรู้จัก
คนพวกนี้เก่งนะคนพวกนี้เก่งนะ
สมมุติว่าพอเขาพยายามจะไปสืบ
สมมุติว่าผมเนี่ยสนิทกับ กับท่านนะ
พอเสร็จแล้วมีคดี
แต่เขารู้จักท่านเนี่ยเขาจะมาให้ท่านมาคุย

เรื่องนี้ คดีเอมี่อามาเลียเนี่ย
ที่เขาตั้งข้อสงสัยเรื่องขบวนการวิ่งเต้นล้มคดีเนี่ย

อาจารย์ได้กลิ่นอะไรหรือว่าคิดยังไงหรือมองยังไง

ที่ตำรวจเขาพูดกันเนี่ยหรือเท่าที่ฟังเนี่ย อืม
คุณอาชญะก็เธอโทรคุยกับผมเหมือนกันแต่เขาก็ไม่ได้บอกอะไร

ก็มีแนวโน้มว่าน่าจะมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นจริงๆ

ใครโดนก็ตอนนี้เห็นบอกตำรวจสามสี่คนแล้วใช่ไหม

แล้วฆาตการระดับสูงกระบวนการยุติธรรมระดับสูง
ผมบอกแล้วผมก็ผมก็ยังยืนยันแหละครับ
ถ้าในส่วนพาดพิงถึงอายการแล้ว
ถ้าได้ความว่าร่วมด้วยทำจริงนะ
ท่านอายการสุดท่านเข็มชัยไม่ยอมหรอก

เป็นเรื่องของตำรวจจะไปติดสินบาทคาดสินบน

พวกนี้ก็จะกลายเป็นผู้สนับสนุน
เอมมี่เนี่ยยังมีอีกหลายภาคนะผมว่า

เดี๋ยวติดตามข่าวในพระสำนักนะครับ
คุณเขมสอนแล้วก็เดี๋ยวผมภาคภูมิไปด้วยนะครับ